ถ้าเป็นดอมถ้าเป็นน้ำแข็ง
เป็นพี่ผู้ชายคนนี้จะทำยังไง ทำยังไง?

พวกนี้ก็ขับไล่ล่าไล่ล่าไล่ล่า
เขาตัดสินใจชนพวกเด็กแว้นครับ
ผมเคยมีประสบการณ์

เจอพี่เด็กแว้นหัวทางด่วน
ตรงนี้ไอ้ตรงพอกลับรถสุธิศาลมา
ครับ อ่าเนี้ย จุดตั้งหลักเลย
เนี่ยเคยเจอใช่ไหม เคยเจอใช่ไหม เคยเจอ ข่าวดึกห้า
ทุ่มเที่ยงคืนอะไรตรงนี้โอ้โหผมเนี่ยนะก่อนเล่าข่าวนี้
เล่าประสบการณ์ตัวเองก่อนค่อยเคลื่อนค่อย
เคลื่อนพี่เขาขยับเราก็ขยับ ตัดสินใจไม่กด เพราะ

อ่านข่าว น่าจะโดนกระทืบไปแล้ว น่าจะโดนล้อม

คุณผู้ชมทำยังไงโอ้โหมากันกี่

วัยรุ่นมันปลาระเบิดใส่ควันขโมงจากนั้นก็เห็นรถกระบะในตามแล้วตามแล้วตามแล้ว
กระบะคู่คนนี้ขับหนีขับหนีขับหนีไปดูกล้องอีกจุดนะฮะที่สี่แยก
สัญญาณไฟหน้าตลาดมะจำโรงจะเห็นนะครับ เออ นี่กระบะเนี่ยใช่ไหม
จักรยายนเพียบเลยขี่ประกบรถกระบะจากนั้นก็ขับรถกระบะ
ก็ขับรถพุ่งเลยเลยชนแล้วชนแล้ว ขับรถพุ่งชนครับคุณผู้ชมฮะ
ของเมื่อวานนี้ล่าสุดตำรวจแกะรอยนะครับ
ตามจับผู้ต้องหาได้ห้าคนนะครับตอนเช้าของเมื่อวาน
ทั้งหมดเป็นเยาวชนอายุอายุที่ดอมบอกว่ากำลังห้าวเนี่ย สิบห้าถึงสิบหก ปี
ยึดของกลางเป็นรถจักรยานยนต์ได้เจ็ดคัน
นะครับนี่ฮะมาโอ้ยโอ้

ลูกออกไปไหนลูกไปซื้อน้ำปลา
มันออกไปตั้งแต่บ่ายสามนะนี่แหละ

นี่แหละครับผู้ปกครองนะรับเคราะห์ไปด้วย

อยู่ที่ป่าซางลำพูนแล้วก็ดอยหล่อสรรป่าตองของเชียงใหม่
ซึ่งเมื่อสองเดือนก่อนนะครับวัยชนกลุ่มนี้ก็เคยก่อเหตุมาแล้ว
คือไปเจอแล้วก็ไปก่อกวนเขาไหม

ขณะเดียวกันนะครับผู้ชายที่ขับรถกระบะนะครับไปที่โรงพัก
แล้วเล่าบอกว่าพี่ผมผมทำไง

ขับรถไปตามเชียงใหม่ฮอตถนนนี้
เจอวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์เต็มถนนเลยผมก็
ปิ้น เท่านั้นแหละคุณผู้ชมฮะวัยรุ่นไม่พอใจ
ขี่รถไล่ตามคว่างระเบิดใส่ผมเป็นพี่พี่ทำไงนะครับ
มีขวดด้วยนะแล้วเอามีดฟันท้ายรถผมอีก
เป็นพี่พี่ทำไงบังคับให้ผมจอดรถ
เป็นพี่พี่จอดไหมเป็นผมผมทำไง
เขากลัวครับเขากลัวเขาขับรถหนี
กลุ่มวัยรุ่นก็ขี่ตามขี่ตามเขาบอกเขาทนไม่ไหว
มันคือการเอาชีวิตรอดของเขา

พี่อาจจะรุนแรงไปพี่อาจจะรุนแรงไปนะครับ
แต่ถ้าเป็นคุณคุณ ทำยังไง ถ้าคุณผู้ชมเป็นคนขับรถกระบะคันนี้ น้องดอมเป็นคนขับรถกระบะคันนี้ น้องน้ำแข็งเป็นคนขับรถกระบะคันนี้ เออ โอ้มันน่าคิดเหมือน กันเนาะเออ
ถ้าเป็นจะทำยังไงถ้าอยู่ในเหตุการณ์นั้น
ปลาระเบิดใส่มันขับตาม
มันเอามีดฟันท้ายรถมันเรียกให้ลงจากรถ
แล้วพี่เขาก็ตัดสินใจขับรถชน

แต่ว่าอาจจะต้องฝากไปถึงตำรวจด้วย
เมื่อรู้อยู่แล้วว่าแก๊งมอเตอร์ไซค์จะมารวมตัวอยู่ตรงนี้